วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
มีเหตุการณ์รถบรรทุกหกล้อที่ขนไข่สดจากจังหวัดสกลนคร

เสียหลักพลิกตะแคงอยู่กลางสะพาน
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสี่คนนะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบริเวณสะพานห้วยตองบนทางหลวงหมายเลข สิบสอง
ในพื้นที่ตำบลปากช่องอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
บันทึกภาพขณะรถสัญจรผ่านไปมาตามปกติ
แต่แล้วก็มีรถบรรทุกไข่คันหนึ่งวิ่งลงมาจากสะพานด้วยความเร็ว

แล้วถลายไปกับพื้นและหยุดอยู่เชิงทางลงสะพาน
ซึ่งจากกล้องวงจรปิดจะเห็นคนที่อยู่ภายในรถ
พยายามปีนออกมาเอาชีวิตรอด
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือพบรถหกล้อบรรทุกไข่ไก่มาเต็มคันพลิกตะแคงอยู่

รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่ขี่ผ่านจุดเกิดเหตุเสียหลักล้มหลายคัน
เจ้าหน้าที่ต้องนำรถดับเพลิงมาล้างไข่ไก่ออกจากผิวถนน
ใช้เส้นทางนี้จึงเปิด จี พี เอส นำทางเมื่อมาถึงจุดเกิดเห

สะพานห้วยตองหรือสะพานพ่อขุนผาเมือง

ที่มีต่อหม้อสูงที่สุดในประเทศไทย
เชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่ผ่านมามีผู้สังเวยชีวิตให้กับสะพานแห่งนี้นับร้อยศพ
กรมทางหลวงจึงปรับปรุงขอบทางให้สูงขึ้น
เพื่อป้องกันรถพัดตกลงไปด้านล่าง
ส่วนคลิปนี้เป็นภาพเหตุการณ์ขณะรถกระบะคันหนึ่ง
ขับออกมาจากซอยและกำลังจะเลี้ยวเพื่อกลับรถ
แต่แล้วก็มีรถจักรยานยนต์วิ่งมาทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าวัดล่างถนนสุขุมวิทสายเก่า
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้วัยรุ่นชายสองคน
อายุสิบเจ็ดปีกับสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บมีแผลตามใบหน้า
แขนและขาชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ

ส่วนที่จังหวัดนครปฐมเกิดอุบัติเหตุรถบัสปรับอากาศ
พานักเรียนไปทัศนศึกษาชนท้ายกัน
บนถนนเพชรเกษมขาเข้าเมืองนครปฐม
โดยรถบัสที่พุ่งชนท้ายคันหน้าอยู่ในสภาพพังเสียหาย
นายสุรยนต์คนเยี่ยมอายุ สี่สิบ ปีคนขับได้รับบาดเจ็บติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนคนขับรถบัสที่ถูกชนท้ายทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังพานักเรียนไปทัศนศึกษาเป็นขบวน
โดยมีรถของผู้บาดเจ็บขับตามหลัง
ขณะเกิดเหตุรถบัสคันหน้าเบรกกระทันหัน
จึงต้องเหยียบเบรกตามทำให้รถของนายสุรยนต์
ขับตามหลังมาพุ่งชนอย่างจัง
โชคดีที่เด็กนักเรียนไม่ได้รับบาดเจ็บ